กินก๋วยจับห้อยขาที่พิศนุโลก
บ้านคุณชนะเคยไปยังร้านนี้ชื่ออะไร

บอกคุณผู้ชมนะว่าร้านนี้เขาเด็ดจริง
บรรยากาศชิวแล้วคุณดูใครชอบหมูกรอบคุณต้องกรี๊ดแน่นอน
สั่งมาปุ๊บนะนั่งกินชมวิวริมแม่น้ำน่านเพลิน

บอกเจ้าของนิดนึงเจ้าของคือป้าสาว
คุณชาลีบุญแจ้งนะคะบอกว่าเคล็ดลับนะ

เครื่องในเนื้อหมูหมูกรอบตีนไก่ไข่พะโล้ข้อไก่
ทุกอย่างเต็มที่ ร้านที่เคยไป
จริงเหรอ สมัยตอนเด็กตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยนเรศวร
พอแล้วไม่ให้เราแล้วเพราะหมดเวลาแล้ว
ราคาห้าสิบบาทนะพิเศษหกสิบเจ็ดสิบบาท
แต่ถ้าเกิดใครชอบไซส์จัมโบก็แปดสิบร้อยบาทได้
ร้านเปิดเวลาเก้าโมงเช้าเปิดปิดไม่แน่นอน

ดังนั้นคุณจดเบอร์ไว้ถ่ายรูปหน้าจอไว้
โทรไปถามป้าสาวเลยว่าป้าวันนี้หนูจะไปมีพอหรือเปล่า
คือบรรยากาศเขาดี ตรงนั้นเป็นถ้าจำไม่ผิดมันติดแม่น้ำ น่าน อยากกิน เลยอะ พอละ หมดเวลาเล่าแล้ว

ค่อยไปเอาเองละกันคุณ